มันสตาร์ทไม่ติดค่ะอยู่แถวแถวแยกห้าแยกลาดพร้าวค่ะ
ค่ะค่ะรออยู่ตรงป้ายรถเมย์นะคะรีบมาหน่อยนะคะต้องไปทำงานต่อขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมรู้ก่อนร้อนหนาวมารายงานตัวพร้อมรายงานสภาพอากาศกันแล้วนะคะ
ตอนนี้บางพื้นที่ฝนตกบางพื้นที่ก็แดดจัดนะคะคุณผู้ชมก็ต้องเตือนกันเอาไว้ก่อน
เพราะว่าอาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุระหว่างทางก็ได้ด้วยส่วนสภาพอากาศโดยรวมเป็นอย่างไร
ตรวจสอบจากภาพเรด้ากันก่อนจะเห็นว่าวันนี้กรุงเทพมหานครและปริมณฑล
ไม่ค่อยมีฝนปกคลุมเท่าไหร่ในช่วงเช้านะคะนี่คือช่วงเวลาประมาณหกโมง
ขณะที่แถบแถบอายุทยาสระบุรีรวมไปถึงภาคตะวันออกก็คือชนบุรี
มีโอกาสเกิดฝนปล่อยอาจจะครึ้มมีฝนตกลงมาบ้าง
เพื่อให้เห็นภาพกว้างนะคะเราขยายมาดูภาพถ่ายดาวเทียม
จะเห็นว่าตอนกลางของประเทศคือนับตั้งแต่แถบของภาคตะวันตก
ภาคใต้ตอนบนนะคะรวมถึงทะเลฝั่งอ่าวไทยตอนบน
ก็จะมีโอกาสเกิดฝนชุ่มฉ่ำเลยนะคะส่วนปัจจัยนั้นนะคะ
คุณผู้ชมก็มีจากสองปัจจัยด้วยกันคือลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้
รวมไปถึงหย่อมความกดอากาศต่ำรูปตัวแอลด้านบนที่อยู่บริเวณประเทศเวียดนามนะคะ
มันหย่อนลงมามันคล้อยลงมาใกล้ประเทศไทยมากขึ้น
ก็ดึงกำลังลมจากทะเลนี่แหละค่ะไปสมทบที่บริเวณนั้น
เห็นไหมคะว่าเส้นสีขาวเนี่ยก็พุ่งตรงขึ้นไปทางด้านบน
ทำให้บริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือบางส่วน
โดยเฉพาะแถบจังหวัดบึงกาลคือตอนบนเนี่ยมีโอกาสรับฝนมากหน่อยนะคะ
และนี่ก็คือพื้นที่ที่จำลองการเกิดกลุ่มฝนค่ะ
ถ้าเป็นสีฟ้าฟ้าอ่อนจางแบบนี้แค่ครึ้มนะคะ
แต่ถ้าหากว่าเป็นสีเขียวสีเหลืองสีส้มแบบนี้คือมีโอกาสเกิดฝนประมาณสามสิบห้ามิลลิเมตรนะคะ
ก็เตรียมรับมือกันเอาไว้แถบพื้นที่ไหนบ้างก็ต้องเตือนกันนะคะ
แถบภาคใต้นะคะโดยเฉพาะภาคใต้ฝั่งอันดามันก็คือ
ภูเก็ตพังงาระนองตรงนี้ทั้งฝนแล้วก็ลมแรงรวมถึงคลื่นสูงด้วยนะคะ
ส่วนภาพรวมวันนี้เป็นอย่างไรกันบ้างตรวจสอบกันค่ะ
ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะมีฝนฟ้าขนองร้อยละหกสิบถึงเจ็ดสิบของพื้นที่
ส่วนใหญ่แล้วตกกระจายตกเบาหากตกหนักหน่อยก็จะอยู่แถบแถบบึงกาฬนะคะ
รวมไปถึงทางแม่ห้องศรเชียงรายเชียงใหม่
ภาคกลางวันนี้มีโอกาสเกิดฝนตอนกลางของประเทศในช่วงเที่ยงเป็นต้นไปนะคะ
รวมถึงภาคตะวันออกวันนี้ก็เตรียมรับมือค่ะ
ส่วนภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยฝนฟ้าขนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ได้รับฝนประมาณ จังหวัดสุราษฎร์ธานีลงไป
ขณะที่ฝั่งอันดามันก็กาดอกจันทร์ตัวโตนะคะ
มีลมฝนคลื่นสูงประมาณสองเมตรบริเวณกระบี่ตรังสตูลพังงาระนองค่ะ
สำหรับกรุงเทพมหานครและปริมณฑลวันนี้ก็ยังวางใจไม่ได้นะคะ
ก็อาจจะมีฝนตกลงมาในช่วงบ่ายค่ำและเย็นเช่นเดียวกันนะคะ
เพราะฉะนั้นเดินทางสัญจรไปไหนมาไหนเพิ่มความระมัดระวัง
ใครที่ขับขี่ยวดยานพาหนะก็ตรวจสอบสมรรถนะตรวจสอบรถของท่านให้ดี
ถ้าเสียแบบดิฉันมานี่คงจะลำบากเลยทำงานทันหรือเปล่าไม่แน่ใจ
ขอไปดูรถก่อนแล้วกันคุณผู้ชม รถยกคงมาพอดี สวัสดีค่ะ ต้องมีอย่างเขา เธอบอกไม่งั้นจะลืมเธอจะลืมเรื่องเรา แค่รถเขามัน